คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะมันก็หลายข่าวที่เราเล่าลักษณะแบบนี้
ไอ้พวกที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าไม่ไหวค่ะเพราะว่าเป็นบิ๊กไบท์ด้วยอ่า

ก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
นี่ไงคะ นี่ไงคะ เสียงอย่างที่ได้ยินเลยคุณผู้ชม โอ้โห
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะ
ตรงนี้คือถนนสายเชียงใหม่พร้าวขาเข้าเมืองค่ะ
ด้านหน้าศูนย์กู้ภัยเทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะนายวิทยาวัฒน์สินทวีคูณ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นคนถ่ายคลิปเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเดือดร้อนมาก
เขาทนไม่ไหวเขามีลูกเล็กค่ะครับแล้วก็จะเนี่ย
ช่วงดึกดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งมาละมาแล้วเสียงเดิมเหมือนเดิม
มันเป็นเวลานอนไงคะเวลานอนของเขาเวลานอนของลูกเขา
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของเสียง เสียงเบิ้ลเครื่อง
ได้ยินเกือบทุกวันจนเมื่อคืนก่อนทนไม่ไหวจริง
ต้องถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแต่ว่าทางน้องคนขี่รถจักรยาน
ยนต์บิ๊กไบท์เขามาขอโทษแล้วนะคะแล้วเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

เขาก็มาเกือบทุกวันนะฮะมาเกือบทุกวันจนจนวันนี้ไม่ไหว
ก็คือออกมาถ่ายคลิปไว้อะ คือเราก็ต้องเข้าเวรด้วย
เอาลูกมาเลี้ยงที่นี่ด้วย ใช่ครับใช่เพราะว่าเราต้องอยู่เวร
แล้วต้องไม่มีคนเลี้ยงแล้วลองมาเลี้ยงเองเลย
ลูกก็ไม่ได้หลับใช่ไหมครับ ไม่ได้หลับหลับก็ตื่นนะเพราะเสียงมันดัง
แล้วตัวคนขับตอนนี้เห็นว่าเขามาขอโทษเราแล้ว ใช่ครับตอนนี้น้องเขาเข้ามาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็บอกว่าคราวหลังจะไม่ทำอีกครับเพราะน้อง ทำไปเพราะความคึกขนองนะครับ
ทางตำรวจสภ.แม่โจ้ค่ะก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรพร้อมชุดสืบสวนติดตามหาตัวเจ้าของรถนะคะ
จนไปเจอว่าเจ้าของรถที่เป็นคนขี่รถเสียงดังอะค่ะครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ อ่า
เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดรถคาหอพักภายในมหาวิทยาลัยเลย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ อันนี้นะ
โอ้โหดีจังเลยฮะตำรวจฮะอย่างนี้ เป็นจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ค่ะ ครับ
ยามาฮ่ารุ่น อาร์ ซิกซ์ สีน้ำเงินตัดเหลืองแบบนี้ค่ะ อืม
นักศึกษาปีหนึ่งคนนี้อายุสิบเก้านะก็แสดงตัวว่าผมเจ้าของรถ
ผมคือคนที่อยู่ในคลิป จากการตรวจสอบนะคะรถจักรยานยนต์ดัดแปลง
เปลี่ยนท่อให้เสียงมันดังขึ้นไปอีกอ่าดังอยู่แล้วดังไปอีก อ่าแล้วยังไงเนี่ย
ตำรวจก็ยึดรถค่ะยึดรถไปเก็บไว้ที่สพแม่โจ้ก่อนนะคะ
ไปแจ้งข้อหาแล้วก็ทำทันบนครับ

เพื่อนยุ เพื่อนยุโยงส่งเสริม
ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาแต่มันเป็นปัญหานะคะ
เขาก็เลยขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วเขาก็อ้างว่ามันก็เป็นความคึกขนองของเขา
ต่อไปก็จะไม่ทำแล้วเนาะครับเนาะ อยากอยากจะขอโทษสังคมยังไงบ้างครับ ก็ ด้วยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการผมก็อยากขอโทษจริงครับผมผมไม่ทราบครับว่ามี
ถูกดำเนินคดีนะคะไม่ใช่เรื่องที่จะมาคึกขนองเพื่อนยุ
หรือไปขี่รถเสียงดังตามท้องถนนได้เป็นเรื่องสนุกเรื่องเล่นนะคะ
ข้อหาเปลี่ยนแปลงตัวรถหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถ
ผิดจากที่จดทะเบียนไว้ขับรถเร็ว ท่อส่งเสียงดัง
ครับทำทันบนเอาไว้แล้วค่ะ ผู้ปกครองก็ไปพบตำรวจด้วยนะคะ
คือคุณแม่ไปเลยนะคะคุณแม่บอกกับทีมข่าวว่า
ว่ายังไงฮะไม่รู้ว่าลูกซื้อบิ๊กไบท์มาใช้
ไม่รู้เลยเหรอแต่ด้วยความที่ลูกชายก็เป็นในแบบ
เป็นวีเจเป็นคนดังในโลกโซเชียลอะค่ะเขาก็หาเงินได้ด้วยตัวเอง
เขาก็เก็บเงินเองซื้อรถคันนี้เองประมาณสามแสนเก้าหมื่นบาทแน่
ไม่ใช่ถูก ไม่ใช่ถูกถูกอืมผู้ปกครองบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับลูกนะ
ทำความเข้าใจกับลูกนะคะ ตำรวจเปรียบเทียบปรับด้วยนะคะ ครับ
สองพันบาทค่ะยึดรถเอาไว้ก่อนค่ะ ก็ต้องหาเจ้าของให้นำท่อเดิมมาค่ะ ครับ
อืมเอาท่อเดิมมาเปลี่ยนก่อนค่ะแล้วค่อยเอารถคืนไปนะคะ แม่ นี่ คือหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยนะ อืม
คือแม่คงคิดในใจว่าดีกว่ามาเจอตอนที่ลูกเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุเป็นอะไรไปนะฮะมาเจออย่างนี้แต่อย่างนี้น้องต้องจำไว้เลยนะฮะ
เขาถึงบอกไงคบคนพานพานพาไปหาผิดบอกเพื่อนยุ
แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ยุเพื่อนต้องไปจัดการ กำลังจะถามเลยเพื่อนยุจริงเปล่า
เพื่อนต้องไปจัดการเลยนะบอกว่านี่ไม่ได้ยุเลยนะนี่ทำเองหมดเลยนะ